ชาวสะแก้วฟังให้ดีเลยนะคะใครที่ปกติเข้าไปหาของป่าช่วงนี้
ห้ามเด็ดขาดนะคะหมีแม่ลูกอ่อนหมีออกมาหากินแถวสวนปามชาวบ้าน
ล่าสุดมีคนถูกกัดตายไปแล้วหนึ่งรายนะคะ นี่ค่ะชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้
กว่าห้าสิบคนเนี่ยนำกำลังกันออกตามหานายนาวาค่ะ
นายนาวาเป็นชาวบ้านนะคะที่อยู่ที่อำเภอวัฒนานคร
ปกติแล้วเขาชอบออกไปหาของป่าในพื้นที่ป่าชุมชนเป็นประจำบ่ายวันศุกร์ที่เก้ากันยายน
ก็ออกไปหาของป่าตามปกติแต่ไปแล้วไม่กลับมาเลยค่ะ
ลูกครอบครัวร้อนใจนะคะก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านบอกช่วยกันค้นหาหน่อย
สุดท้ายเจอแต่เจอในสภาพร่างไร้วิญญาณค่ะ
นายนาวาเนี่ยมีบาดแผลชะกันที่ใบหน้าต้นคอเบ้าตาท้ายทอยแล้วก็ลำตัว
มีรูเขี้ยวฝังอยู่ที่ใกล้ดวงตาด้วยเบื้องต้นสันนิษฐานแล้วว่าจากร่องรอยน่าจะเป็นหมีค่ะ
เพราะช่วงนี้ชาวบ้านเจอหมีลงมาหากินใกล้ๆสวนปามชาวบ้านหลายตัวนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าคือนายนาวาออกไปหาของป่าเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้เนี่ยน่าจะโชคร้ายเพราะไปเจอกับหมีแม่ลูกอ่อน
นี่เขาบอกว่าเนี่ยคือรอยเท้าหมีค่ะ
แต่ชาวบ้านว่ามาประมาณห้าหกตัวครับมามาเยอะครับ
แต่มาเจอกับคนตายนี่ตัวเดียว ครับ
เขามามากินผลกรรมผลอะไรอยู่ข้างข้างที่ที่แกเสียนะครับ
มีป่าปามป่าอะไรด้วย ปาล์ม แล้ว จากจุดพบศพนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านไกลไหมครับ
จากหน้าบ้านบ้านแกประมาณห้าร้อยเมตรครับ ครับ โอ้ ติดบ้าน
แกไปหาของ หาของป่าหาหาเห็ดหาอะไรครับ
เมืองต้นญาติญาติผู้เสียชีวิตไม่ได้ติดใจนะคะเพียงแต่ภรรยาก็บอกว่า
เสียใจมากมากที่ต้องเสียเสาหลักของครอบครัวไปก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่เข้าไปหาของป่าช่วงนี้
ให้ระมัดระวังคือเอาง่ายอย่าเข้าไปเลยจะดีกว่านะคะ
เบื้องต้นในอำเภอวัฒนานครก็มีการสั่งการให้กำนันตำบลช่องกลุ่มเนี่ย
ประกาศเสียงตามสายเลยเตือนไม่ให้ประชาชนเข้าไปหาของป่า
แล้วก็คอยเฝ้าระแวดระวังด้วยเพราะว่าช่วงนี้หมีป่าลงมาหากินค่อนข้างใกล้
ใครเจออย่าไปแบบคือให้หนีเลยอะ
หนีไปให้ไกลเลยถ้าเจอปุ๊บเนี่ยหนีเลยแล้วรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาจัดการนะคะ